จะบอกว่าวงการเพลงของบ้านเราเนี่ยเปิดกว้างมากขึ้นนะคะ
และที่สำคัญลิเกสุดฮอตที่เราจะพูดถึงค่ะ
ก็คือน้องแบงค์สอนรามน้ำเพชรคนนี้
เลยด้าว่าดังมากๆได้ร่วมงานกับคนดังๆคนอินๆน่ะมาหลายคนสุดปังเลยจะมีใครบ้างวันนี้บันเทิงไทยรัฐได้รวบรวมมาให้ได้ดูแล้วนะคะเรามาเริ่มกันที่หนุ่มคนนี้เลยดีกว่า

หนุ่มหล่อมากความสามารถนะอีกคนนึงของวงการ

มากเพราะว่าส่วนหนึ่งค่ะก็เป็นคนอายุทยาบ้านเดียวกันเออ
หลังจากนั้นค่ะก็มีโอกาสได้เข้าร่วมงานกันจริงจังนะ

ครั้งที่ตัวเองนั้นยังเป็นเด็กค่ะที่มีโอกาสได้ไปดูการแสดงลิเกไง
ก็เลยเขียนเพลงนี้ขึ้นมาให้แฟนได้ติดตามกันด้วย

ก็เลยคว้าพระเอกลิเกตัวจริงค่ะอย่างน้องแบงค์มาร่วมงานด้วย
ส่งผลให้เพลงพระเอกลิเกตอนนี้ยอดวิวสูงถึงสี่สิบเอ็ดล้านวิวเข้าไปแล้ว

ปัจจุบันค่ะยังคงมีแฟนคลับเข้าไปฟังเพลงนี้อย่างต่อเนื่อง
เรียกว่าปังลงตัวแบบสุดเลย
มาคุณผู้ชมมาอีกคนนึงนะคะที่มีโอกาสได้ร่วมงานกับน้องแบงค์สอนราม
นั่นก็คือนางงามสุดปังแห่งปีน้องอิงฟ้าวราหา
สร้างความภาคภูมิใจให้คนไทยอย่างมากค่ะ
ย้อนกลับไปที่งานนะคะที่ทั้งคู่มีโอกาสได้ร่วมงานกันเป็นครั้งแรก
บนเวทีหมอลำชื่อดังอย่างระเบียบวาธศิลป์ค่ะ
ครั้งนั้นค่ะถือว่าเป็นมิติใหม่ของวงการนะคะ
ล่าสุดนะคะทั้งน้องแบงค์และสาวอิงฟ้าหวนกลับมาร่วมงานกันอีกครั้ง
บนเวทีหมอลำเสียงอีสานคุณผู้ชม
บอกเลยเนี่ยค่ะโมเมนต์แฟนประทับใจไม่มีวันลืมค่ะ
แล้วก็ทำเอาหลายคนเนี่ยฟินสุดไปเลยค่ะเชอรี่
ปิดท้ายกับบรรยากาศงานสุดอบอุ่นค่ะ
ผ่านไปสดร้อนเลยเป็นงานแฟนมีตคุณผู้ชม
คอนเสิร์ตยอดรักประจำปีมาลัยเงินล้านยกกำลังสองค่ะ
พบุตรหน้าหวานอิดอิสรพงศ์
แล้วก็พระเอกลิเกสุดฮอตน้องสอนรามน้ำเพชรนี่เองนะ

ระยิบระยับตาแตกจริงคุณผู้ชมนะ
งานนี้ทั้งน้องแบงค์ทั้งน้องอิดค่ะ
ทั้งร้องทั้งเต้นแม่ยกพูดเป็นเสียงเดียวกันเลย
ว่านี่เป็นอีกหนึ่งมิติใหม่ของการทำงานร่วมกัน

ทางน้องแบงค์สอนรามเองก็เอ่ยปากขอบคุณทุกคน
มอบโอกาสให้เพราะว่ามันคือประสบการณ์ทั้งหมด

เพราะว่าคือการตอบแทนให้กับแฟนคลับที่เขารักนั่นเองค่ะ
การที่แบงค์ได้ได้ร่วมงานกับศิลปินนะครับในหลายคนเนี่ย
ทุกอย่างคือประสบการณ์ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ
แล้วแบงค์ก็รู้สึกเป็นเกียรติ

กับทุกโอกาสที่เข้ามานะครับ
และแบงค์ก็แบบเต็มที่ในทุกๆโอกาสมากๆซึ่ง

เพราะว่าแบงค์ไม่รู้ว่าโอกาสดีจะเข้ามาหาเราเมื่อไหร่
เราต้องพร้อมจริงในทุกโอกาสที่จะได้รับ
ค่ะนะคะก็ติดตามทุกผลงานของน้องแบงค์ด้วยละกันนะคะ